ตามความคืบหน้าเหตุการณ์สะเทือนขวัญเกิดขึ้นที่ภาคใต้กันหน่อยนะฮะ
ไปพบชิ้นส่วนคนถูกฆ่าหันศพบนเกาะพงัน

และในช่วงก่อนคืนคืนพระจันทร์เต็มดวงด้วย
และสุดท้ายก็สามารถจับกลุ่มตัวฆาตกร
ที่ฆ่าอย่างโหดเยี่ยมได้แล้วก็เป็นคนใกล้ตัวผู้ตายนั่นเอง

จากคนเป็นเชฟที่ปรุงอาหารใช้มีดเฉือนเนื้อ
ในการปรุงแต่งอาหารกลายเป็นว่าใช้มีดนั้นเฉือนแร่เนื้อคน
พลตำรวจตรีสรรยูชำนาญราชครับ
ผู้การจังหวัดสุราธานีเปิดเผยว่าตำรวจชุดคลี่คลายคดี
สอบปากคำนายแดเนียลอายุ ยี่สิบเก้า ปี

ผู้ต้องสงสัยฆ่าหันศพนายเอ็ดวินอายุ สี่สิบสี่ ปีศัลยแพทย์
ชื่อดังอีกหนึ่งคนของชาวโคลัมเบียเนี่ยนะครับ
นายแดเนียลนั้นมีอาการเครียดสารภาพว่าฆ่าหันศพนายเอ็ดวินจริง
หลังก่อเหตุครับแยกชิ้นส่วนหัวอวัยวะอื่น
ใส่ลงในกระเป๋าเดินทางของผู้ตาย

จึงนำใส่ถุงดำไปทิ้งถังขยะในเขตเทศบาลเกาะพงัน
จากนั้นนำกระเป๋าเดินทางที่เขาใส่ชิ้นส่วนศพที่เหลือ
ลงเรือคายักษ์แล้วก็พายเรือออกไปโยนทิ้งอยู่กลางทะเล
ทางชายฝั่งหาดสลัดนะครับเมื่อสามสิงหาคม
คำรับสารภาพนั้นสอดคล้องกับภาพวงจรปิด
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะจะมีภาพที่
เขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วคุณเห็นกระเป๋าข้างหลังนั้นไหม
ชิ้นส่วนของคุณหมอที่โดนฆ่าหันศพแล้วนะฮะ ค่ะ
คือชิ้นส่วนที่เขาบอกว่าไม่สามารถที่จะกำจัดได้
แล้วเป็นชิ้นใหญ่ใส่กระเป๋าแล้วไปโยนทิ้งกลางทะเลเลย
มีกระเป๋าเดินทางใบใหญ่วางอยู่ท้ายรถแบบนี้ครับ
แรงจูงใจนายแดเนียลครับยังไม่ได้ให้การอย่างละเอียด
แต่เบื้องต้นคาดว่าอาจจะเกิดจากปมหึงหวง
เนื่องจากญาติของนายเอ็ดวินนั้นให้ข้อมูลว่า
นายเอฟวินเนี่ยคบหากับนายแดเนียลมาประมาณหนึ่งปี
ก่อนที่ทั้งคู่นัดมาเจอกันที่เกาะพงัน
จะร่วมงานฟูลมูลปาร์ตี้เป็นงานที่ชื่อดังของเกาะพะงันเขา
หลังจากนายเอ็ดวินมาถึงเกาะพังงานแล้วญาติไม่สามารถติดต่อได้
พอสอบถามแดเนียลคือเชฟชาวสเปนเนี่ย

ญาติก็เลยประสานกับตำรวจให้ตรวจสอบครับ
ไปตรวจสอบที่โรงแรมซึ่งคุณหมอเขาจองเอาไว้
แต่ไม่เจอทั้งสองคนจนกระทั่งไปพบว่า
นายแดเนียลเชฟชาวสเปนเข้าพักที่โรงแรมดังกล่าว
คนเดียวและเช็คเอาท์ออกไปก่อนที่ผู้ตายจะมาถึง
จนกระทั่งสามสิงหาไปเจอชิ้นส่วนของมนุษย์
ตำรวจสภเกาะพงันเร่งสอบปากคำผู้ก่อเหตุครับ
และรวบรวมหลักฐานเพื่อขอออกหมายจับ
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
และลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตาย
ศาลจังหวัดเกาะสมุยอนุมัติหมายจับแล้วนะครับ
ล่าสุดบิ๊กโจ๊กครับรองผบตรพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
เตรียมลงพื้นที่สภ.เกาะพะงันเพื่อตามความคืบหน้าคดีนี้ด้วยตัวเองครับ